คุณผู้ชมครับมาดูการทำหน้าที่ของนักข่าวกันหน่อย
นักข่าวเขาก็ต้องไปถ่ายภาพเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริง
คือมีคนร้องเรียนมานะครับว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งบนท้องถนน
มีคนกลับรถในที่ห้ามกลับอยู่บ่อยครั้ง
และมันเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ทีนี้ก็มีนักข่าวช่องหนึ่งเขาก็ไปถ่ายทำข่าวเรื่องนี้
และในขณะที่กำลังตั้งกล้องถ่ายทำอยู่นั้น
ปรากฏว่ามีคนที่ทำผิดกฎจราจรพอดิบพอดีเลยนะครับ
กลับรถในจุดห้ามกลับรถพอดี
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์กลายเป็นคลิปนี้ครับ
คลิปนี้นะครับเป็นการทำหน้าที่
ของนายสมศักดิ์อ่ำทองผู้สิทธิ์ข่าว
ของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
ตั้งกล้องบนสะพานลอยหน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพื่อถ่ายภาพข่าวการฝ่าฝืนกฎจราจร
ลักไก่กลับรถในจุดห้ามกลับ
นี่เหรอฮะจุดนี้หรือฮะยังไงครับนี่

ถูกบันทึกภาพไว้ขณะทำผิดอ๋อคันนี้
เมื่อกี้ก็คือเหตุการณ์โดยทั่วไป
ที่เขามีการตั้งอะไรนะบารีเออร์ไว้แบบนี้
แล้วก็มักจะมีรถจักรยานยนต์เขากลับรถกันได้อยู่แล้ว
เขาก็แบบซอกแทรกมาค่ะแต่ว่ารถเก่งคันนี้
เพราะรถคันนี้ได้ขับมาจอดข้างทาง
และรถคันนี้ก็จอดจอดข้างทาง นี่แหละจังหวะนี้เลย
จังหวะนี้เลยก่อนที่คนชุดดำในรถเนี่ยนะครับ
จะเดินขึ้นมาบนสะพานลอยมาหานักข่าว
แล้วก็มาถามประมาณว่าพี่พี่ถ่ายอะไรเหรอ
นักข่าวก็อธิบายไปก็มาถ่ายสิ
ใครที่กลับรถในที่ห้ามกลับถือว่าผิดกฎหมายจราจรนะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ปรากฏว่าเถียงกันไปเถียงกันมานะครับ
แล้วก็คนใส่ชุดดำก็ถึงกับผลักอกนักข่าวเลยนะ
และพยายามแย่งโทรศัพท์ของนักข่าวไป
ดูคลิปในช่วงของการที่เกิดเหตุการณ์บนสะพานลอยหน่อยครับ
ถ่ายอะไรครับ เมื่อกี้พี่ถ่ายอะไร ถ่ายรถเมื่อกี้ อะไรนะ ถ่ายอะไร ใช่ครับ
ถ่ายรถนะ ทำไมอะทำไมทำไม
ไม่พี่ถ่ายเพราะอะไรครับ อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับผมอะ
ไม่พี่เป็นนักข่าวหรือเปล่า เป็นอะไรอะทำไมอะทำไม ใช่เป็นนักข่าวหรือเปล่า
ไม่ใช่จะมาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วพี่ถ่ายอะไรเนี่ย

เมื่อกี้พี่ถ่ายรถผมอะ ทำผิดอะไรอะ ไม่แล้ว ไม่แล้วพี่ อ้าวก็คุณทำผิดหรือเปล่า ทำ อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อย่านะผมไลฟ์ไลฟ์สดอยู่นะ อย่ามารยาททราม คุณน่ะมารยาททรามไม่รักษาสิทธิ์ อะแล้วคุณคุณทำผิด
นายสมศักดิ์ผู้สิทธิ์ข่าวจังหวัดลบบุรีเนี่ยนะครับ
ก็นำคลิปวิดีโอนี้ไปบันทึกไว้

เพราะเห็นว่าชายคนนี้กระทำอย่างอุกอาจ
เหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
และก่อนที่ชายชุดดำคนนี้จะกลับขึ้นรถเนี่ย

ว่าชายชุดดำนี้ก็ได้ไปถ่ายภาพของรถนักข่าว
ซึ่งก็มีลูกสามคนที่นั่งรออยู่ในรถด้วย
ลักษณะคือจงใจเหมือนข่มขู่ให้เกิดความกลัวด้วยนะครับ
สมศักดิ์ก็เล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้

ชายชุดดำหัวร้อนที่ก่อเหตุคนนี้
ก็คือนายบัญญัติบุตรเนธอายุ๒๕

ได้เดินทางมาพบตำรวจโรงพักลบบุรีนะครับ
ทางตำรวจได้แจ้งสองข้อหา
คือความผิดตามพรบจราจรกลับรถในที่ห้าม

และความผิดในคดีอาญาทำร้ายร่างกาย
และข่มขู่ให้ตกใจกลัวนะครับ
เนื่องจากนายบัญญัติชายชุดดำผู้ก่อเหตุ
ยอมรับสาภาพแล้วก็ขอโทษในการกระทำลงไป
บอกว่าอารมณ์ร้อนโกรธที่ถูกบันทึกภาพการทำผิด
และจะจำเหตุการณ์นี้ไว้เป็นบทเรียน
ตำรวจจึงลงโทษปรับนายบัญญัติในสองข้อหาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
นายบัญญัติบอกว่ามีเงินติดตัวมา สองพัน บาท
ก็ยกมือไหว้ทั้งผู้สิทธิ์ข่าวขอโทษผู้สิทธิ์ข่าว
แล้วก็ยกมือไหว้ตำรวจนะครับเพื่อขอลดค่าปรับ
ทางผู้สิทธิ์ข่าวเห็นว่านุ่มหัวร้อนคนนี้สำนึกผิด
ก็ช่วยขอร้องทางตำรวจให้ลดอะไรนะลดค่าปรับ

ขณะที่เรื่องนี้ตอนแรกเหมือนกำลังจะจบลงด้วยดีนะครับ
นางสาวสุวิมลแฟนของนายบัญญัติเนี่ย

และมีชาวเน็ตเข้ามาตำหนิแรงเป็นจำนวนมาก
โดยที่นายบัญญัติไม่อยากให้เป็นเรื่องราวบานปลายไปอีกรอบนึง
บัญญัติก็พยายามที่จะห้ามปรามแฟนสาว
และกล่าวคำขอโทษทุกคนแทนอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ถ้าคนไม่ยอมรับผิดเหมือนกันก็
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือคือมาแค่ปัญหา เหมือนกันค่ะ ออกเลยไปเลยใจเย็นใจเย็นน้องแอร์ซ้ายปิด
ถ้าคุณไม่ยอมรับผิดเหมือนกันก็

มาด่าถึงพ่อถึงแม่มันใช่เรื่องไหมล่ะคะ
พรบคอมก็ได้เหมือนกันแหละ แล้วคุณมาลงมาแจ้งความผิดอย่างเงี้ยมามั่วอย่างเงี้ยมาลงให้คนอื่นเสียหายเหมือนกัน นะครับ

จะไปพูดคุยกับแฟนสาวให้เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไป
สิ่งที่คุณบัญญัติพูดมันเป็นคอมเมนต์
แต่ว่านี่แหละครับคลิปมันเผยแพร่ออกไปแล้วนะครับ